เรื่องราวผมบอกเลยนะตำรวจไทยนี่เก่งทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจับคนร้ายมา
ที่ชอบไปกินกงกินไก่ขโมยไก่ชาวบ้านนักใช่ไหม

กบกินเขียดกินหนูนั่น อย่ามารบกวน เข้าใจไหม เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยในป่าคืน และห้ามกลับเข้ามาอีก โอเคนะเข้าใจนะ อืมเข้าใจ

ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอนแม้กระทั่งงู งานที่หนัก
แล้วก็เครียดนะ ก็ต้องหาอะไรทำแบบนี้ผมว่า ค่ะ
ถึงขั้นนั่งคุยกับงูแล้ว
คุณว่ามันฟังรู้เรื่องไหมเล่า

คำถามเกิดคือแล้วพอสั่งสอนเสร็จปุ๊บ
งูมันไปไหนครับมันเลื้อยออกจากโรงพักเองได้หรือครับ

ไปขโมยกินไก่บ้างนู่นนี่นั่นบ้าง

เป็นมือเปล่านะเพราะว่าอะไร
เขาก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันเอาไว้
เกิดสอนไปสอนมางูมันรำคาญ
เอาให้ดูเป็นความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้อยากให้ทำตาม
นี่แหละต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชม